ช้างกันหน่อยนะคะช้างเป็นช้างป่าดงใหญ่จังหวัดบุรีรำค่ะ
เข้าไร่เข้าสวนของชาวบ้านเขาชื่อพี่โยโยพี่โยโยปกติก็มาหาอะไรกินแหละ
แต่ครั้งนี้ดูหงุดหงิดผิดปกติเลย
เข้ามาเนี่ยเอางวงฟาดรถจักรยานยนต์ชาวบ้านที่เขาจอดอยู่แถวนั้นเนี่ย
ลากไปลากมาแล้วก็มีบางช่วงนะใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์ด้วยเนี่ยนะคะ
เป็นช่วงที่ ช้างป่าตัวนี้ชื่อพี่โยโย่เนี่ยนะคะตัวใหญ่เลยค่ะ
ใช้งวงปัดรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้ริมถนนในตำบลสำโรงใหม่
อำเภอระหารทรายจังหวัดบุรีรำเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสองมกราคมที่ผ่านมา
คือช่วงขณะที่เกิดเหตุทั้งสองฝั่งถนนมีชาวบ้านยืนอยู่นะ
แต่เขาก็กลัวไงยืนห่างประมาณยี่สิบเมตร
ทั้งชาวบ้านและเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พยายามช่วยกันตะโกนไล่ช้างตัวนี้
กลับเข้าไปแล้วก็อย่าทำร้ายรถนะแต่ไม่ยอมฟังค่ะ
พยายามเรียกชื่อเขาแล้วนะเขาชื่อโยโยโยโยอย่าทำ
กลับเข้าไปในป่าอย่าทำ ไม่ฟังค่ะ แล้วมันฟังไหมล่ะ
เสียหายเลยนะคะแต่มีบางช่วงเขาก็ทำท่าเหมือนจะเดินเข้านะ
แต่สุดท้ายเขาก็ยืนอยู่แบบนี้แหละค่ะ ต้องถึงมือเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติตา
ภรรยามาช่วยผลักดันพี่โยโยกลับเข้าป่า
ชาวบ้านให้ข้อมูลว่า โยโย่เนี่ยที่ผ่านมาออกมาหากินพืชสวนพืชไร่ชาวบ้านประจำเลย
แต่ไม่เคยเห็นทำลายข้าวของแบบนี้ไม่รู้ว่าไปโมโหอะไรมาจากไหน
ทำไมถึงมาทำลายรถจักรยานยนต์ชาวบ้านแบบนี้
แต่ชาวบ้านก็บอกว่าก็ยังดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อย่างไรก็ตามเรื่องของช้างป่าเนี่ยนะคะมาหาอาหารในพื้นที่ของชาวบ้านเนี่ย
ต้นต่อปัญหามันก็เกิดมาจากมนุษย์นี่แหละไปทำลายพื้นที่อาหารของเขา
ซึ่งก็คือการทำลายพื้นที่ป่านั่นเองนะคะ
นี่แหละปัญหาคนกับช้างมันเป็นปัญหาอันดับหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชม
รองลงมาก็เป็นเรื่องคนกับลิงนั่นเองนะคะ